ล่าสุดก็มีอีกหนึ่งกรณีนะคะสำหรับผู้เสียหาย
ที่มีการโพสต์ขึ้นเว็บไซต์ชื่อดังเว็บหนึ่งขึ้นมา
ใช่แล้วค่ะซึ่งก็เป็นการแฉพฤติกรรมนะคะ

แฟนเพจของแฟนคลับชื่อดังรายหนึ่งค่ะ
ถึงเรื่องเกี่ยวกับการโกงเงินนะคะรายละเอียดจะเป็นยังไงไปติดตามเรื่องนี้กันค่ะ
ปลายอีกรอบหลังมีสมาชิกเว็บไซต์พันทิปตั้งกระทู้ประกาศหาคนฉวยโอกาส หากินกับครอบครัวสหวงศ์รอบสองบอกเล่าพฤติกรรมของแอดมินเพจปินชวนันท์สหวงศ์แฟนคลับ ที่รับซื้อนิตยสาร ซึ่งสมาชิกในครอบครัวสหวงศ์โดยเฉพาะโบแวนด้าและน้องมะลิ

แต่ภายหลังจากโอนเงินล่วงหน้ามานานนับเดือน
กลับเงียบหายไม่ส่งหนังสือตามเวลาที่แจ้งไว้
ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเป็นข่าวมาแล้วครั้งหนึ่ง

ว่าจะคืนเงินให้สำหรับคนที่ต้องการ
และจะรีบส่งหนังสือให้ครบตามจำนวน
ภายในวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่จนแล้วจนรอดกลับหายวับเข้ากลีบเมฆ

เข้ามาแสดงความคิดเห็นอีกเป็นจำนวนมาก
พร้อมกับโพสต์หลักฐานการโอนเงินด้วย
ขณะนี้เพจปินชวนันสหวงแฟนคลับ
ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ติดต่อไป

แต่ยังไม่ได้รับคำตอบใดกลับมาค่ะ